สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ นาน สด ให้เยอะ
วันนี้มาทำไมอะมาสิต้องมา หนุ่มใกล้ คุณกัญชัยไปไหน

ล้างสะอาดล้างสะอาดคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าวันนี้ผักเนี่ยมันไม่สะอาด
เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผักแม้คุณจะกินคลีนฟู้ดคุณจะนั่ง
กินผักเขาบอกทุกวันนี้หลังจากที่เขาตรวจกันแล้วเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ผักไม่สะอาดมันมี
สารปนเปื้อนหมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากสะอาดทำเองเนี่ยใช้เบกกิ้งโซดาล้าง เออมันก็ต้องกลับมาวิธีเดิมอะ ใช่ก็คือใช้เบกกิ้งโซดาล้างแล้วก็สะอาดมาก ถูก

รัฐบาลชี้แจงแนวปฏิบัติพิธี

รัชกาลที่เก้าค่ะเมื่อวานนี้นะคะ

รองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึง
การจัดงานเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต

วันที่ สิบสาม ตุลาคมช่วงเย็น

พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
โดยในวันนี้นะคะ

หากไม่มีสวมใส่สีอื่นได้

ไว้ทุกข์แล้วส่วนในวันที่
ตุลาคมส่วนราชการ
ในตอนเช้าเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราช
กุศล ส่วนกิจกรรม

ประชาชนทั่วประเทศจัดกิจกรรม
ที่เหมาะสมในทุกจังหวัด
ด้านนางพัชรพรอินซีอินซียง
ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
เนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เชิญชวนให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ประชาชน
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รวมจัดกิจกรรมแล้วก็บำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย เพื่อแสดงความ
แล้วก็ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ด้วยการจัดกิจกรรมบรรเพลพระราชกุศล
ในช่วงก่อนหรือหลังวันคล้ายวันสวรรคต

ที่ได้ดำเนินการในปี สองพัน
ซึ่งรัฐบาลกำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย
แล้วก็ตักบาทพระสงฆ์ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้

เพื่อให้การจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลอุทิศถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
ของหน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไป
เป็นแนวทางเดียวกัน

เป็นการน้อมลำลึกในพระมหากรุณาที่คุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้
จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันจัดกิจกรรมอาทิ

กิจกรรมเจริญพระพุทธมนตร์
กิจกรรมตามศาสนาที่ศาสนิกชนนับถือ
กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
การจัดนิทัศกาล และก็กิจกรรมอื่นๆ
ที่เป็นการน้อมลำลึกในพระราชกรณียกิจอันใหญ่หลวง
ทรงมีต่อประเทศชาติและก็ประชาชน
หลัดสำนักนายกระบุไว้เช่นนี้ค่ะ
ก็นั่นนะฮะหลายคนอย่างที่ว่าโอเคเขาก็เชิญชวนกันใส่เสื้อเหลืองวันที่สิบสาม
ก็อย่างที่เราบอกกันแต่ถ้าสมมุติไม่มีใครไม่มีเสื้อเหลืองก็ไม่เป็นไร
อย่างที่บอกว่าใส่อะไรก็แต่ขอว่าอย่าเป็นดำ

เชื่อเถอะเหลืองพร้อมใจ พร้อมใจกันแน่อย่างแน่นอน
ท่านผู้ชมฮะมันเป็นประเด็นกันมาตั้งแต่เมื่อวาน

วัดอยู่มาสามร้อยปี
วัดอยู่มาสามร้อยปีแล้วเขาก็ตีละครั้งกันเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
ที่แบบว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกว่า

ต้องตีเพื่อ เป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะฮะ
ในระหว่างนี้ก็เลยกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
ปรากฏว่าคอนโดนี้มีดาราอยู่เยอะแยะมากมายเหลือเกิน

มีดาราอยู่กันเยอะพอสมควร
แต่ดาราทุกคนเขาบอกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย

คือมันเป็นกระแสกรณีลูกบ้านคอนโด
เลี้ยงร้องเรียนต่อวัดไซถนนพระรามสาม
ที่แขวงบางโคร่เขตบางคอแหลมจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
พอเขตเพิ่งไปทำงานวันนี้วันแรก

วันนี้ผอเขตเลยจะต้องรับเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องระคังเลยล่ะฮะ
สาเหตุจากพระสงฆ์ตีระคังเสียงดังรบกวน
ทางสำนักงานเขตก็เลยมีการส่งหนังสือมายังวัดไซ
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันยังไม่หยุดเลย
คนก็ไปดูวันนี้ไทยรัฐของเราก็ไปดูที่วัดไซนะฮะ
บรรยากาศที่วัดไซบังคอแหลม
พระลูกวัดวัดไซดเนี่ยเขาออกมาตีระคัง
เพื่อเป็นสัญญาณให้พระที่จำวัดอยู่เนี่ย

อันนี้คือเป็นประเพณีปฏิบัติในช่วงเข้าพรรษาอยู่แล้ว

แต่วันนี้ท่านตีเสียงเบาหน่อย

เขาส่งหนังสือลงวันที่สองตุลาคมมาเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดไซเขาก็เลยบอกโอเค
เพื่อที่จะให้วัดกับคอนโดร่วมกันอยู่ได้
เนี่ยเดี๋ยวเรายอมตีตีเบาแล้วกัน
แล้วก็ลดระดับเสียงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตีระคัง
ซึ่งทางพระสุทธิชาญเปิดเผยว่า
ได้รับการกำชับจากพระอธิการปรีชาปุระณศรีโร

ว่าให้ปรับลดระดับเสียงการตีระคัง

ตามที่สำนักงานเขตเขาขอความร่วมมือ
และได้เปลี่ยนไม้ตีให้มันเล็ก

เล็กลงเนื่องจากไม้ตีเดิมอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่า

เชื่อว่าทุกคนที่ร้องเรียนมีเพียงผู้หญิงรายเดียวที่มาร้องเรียนด้วยนะฮะ
คนทั้งคอนโดเขาบอกเขาไม่ได้ล้อเลียนตอนแรกบอกเป็นสองคน
แต่ตอนนี้เบื้องต้นที่มีจดหมายมามีเป็นผู้หญิงรายเดียวที่มาร้องเรียน ที่อาศัยอยู่ในคอนโดใกล้วัด ซึ่งเคยร้องมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เข้าพักอาศัย ส่วนชาวบ้านบริเวณวัด ซึ่งชาวบ้าน
ที่เขาอยู่กันมาก่อนเมื่อก่อนพระรามสาม เขาบอกเขาคุ้นเคยถ้าเขาไม่ได้ยินเสียงระฆังสิเขาผิดเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องตื่นขึ้นมาทำงานกี่โมงเขาจะต้อง เขาก็วัดทั้งนั้นเลย ก็วัดทั้งนั้น
คนเท่าคนแก่เนอะเขาจะต้องรู้ว่าเขาจะออกมาตักบาทกี่โมง
เขาบอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังไม่มีชาวบ้านบริเวณวัดมาร้องเรียนเลย
ส่วนคอนโดอยู่ห่างจากวัดเนี่ย คุณจะเชื่อไหมว่ามีลำคลองขวางกั้นอยู่ด้วย
ทั้งนี้ วัดเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ตอนที่ก่อสร้างคอนโดอะ วัดเขาก็เป็นคนเซ็นนะ อ่า
เซ็นว่าอนุญาตให้ก่อสร้างก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรหรือสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำเนี่ย อยู่นู้น เวลาที่ล้างสระว่ายน้ำแต่ละครั้งอะ ที่มันอยู่บน สูงเออ
ละอองน้ำก็ปิวของก็ตกมาที่วัดวัดก็ได้รับความเสียหาย
วัดเขาก็ไม่เคยไปร้องเรียนอะไร ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าว อืม
รายงานว่าพระมงคลรัตโนภาษเนี่ยเจ้าคณะเขตบางคอแหลมเนี่ย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักพุทธคุณคิดดูว่าคนคนวุ่นวายขนาดไหน
คุณดูเองแล้วกันนะครับเดินทางไปที่วัดไซเลยที่เขตบางคอแหลมเนี่ย
เพื่อหาลือกับพระอธิการปรีชาเจ้าอาวาสวัดไซ
หลังจากเกิดกรณีลูกบ้านของคอนโดแห่งที่พัก อาศัยเนี่ย เนี่ยดูสิ
ร้องเรียนไปก็บอกว่าโอเคอดทนเถอะ

เสียงตีระคังของทางวัดก็จะทำการตีช่วงตีสี่

ขณะเดียวกันนะฮะ ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมเนี่ย
ได้เข้ามาขอขมาเจ้าอาวาสด้วยตัวเองเลย
ทีมข่าวออนไลน์ได้ติดต่อไปยังสำนักงานเขตบางคอแหลม
ถึงกรณีดังกล่าวเจ้าที่เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้า

นายอานันต์นี่ก็คือเป็นผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมเนี่ย

ได้เดินทางไปชี้แจงรายละเอียดกับเจ้าอาวาสวัดไซ
ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานวันแรกที่ได้เข้ารับตำแหน่ง
อำนวยการเขตบางคอแหลมก่อนที่จะเดินทางไปประชุมต่อเนี่ย
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกกันว่า

ทางด้านเพชรกรุณพลบอกบ้านอยู่คอนโดที่กำลังโดนลุมด่าอยู่เนี่ย
คนทั้งคอนโดไม่มีใครรำคาญ
เสียงพระตีละครั้งเนี่ยแต่มีคนบ้าอยู่ห้องเดียว
ที่โทรไปที่วัดทุกคืน
แล้วก็ร้องไปที่เขตจนดราม่าหนักขนาดนี้
อย่าเพิ่งเหมาด่าทั้งคอนโด
แค่ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งคอนโดเลย
เวลามีงานบุญก็นิมนต์วัดพระนี้
คือเวลาที่ใครขึ้นคอนโดเขาก็ต้องขึ้นบ้านใหม่เหมือนกัน
แน่นอนก็จะต้องไปนิมนต์วัดพระวัดไซทอดกระถิ่นก็ที่วัดไซ
เพิ่งคุยกับทางวัดว่าจะบูรณะห้องน้ำ
ที่วัดโดยรวมเงินบริจาคจากลูกบ้านอยากจะไปบูรณะห้องน้ำกันอยู่
แต่ที่น่าสนใจนะฮะ ว่าหาตัวคนแจ้งคือเขตบ้าจี้ออกหนังสือไปเตือนวัดเขาทำไม
เพราะคนแจ้งเนี่ยแค่คนเดียว
อันนี้ นะโดยไม่เคยแวะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยว่าคอนโดมันเสียงดังจริงหรือเปล่า
ยังมีทัพทิมมาริกาอีกทัพทิมมาริกาก็อยู่ที่คอนโดนี้ โอเค
ก็เป็นอีกคนนึงที่อยู่ในคอนโดนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า
โดยมีการยืนยันว่าข้อความเดียวกับเพชรกรุณเปี้ยเลยนะฮะ
ว่าไม่ใช่เพชรกรุณนะฮะไม่ใช่กรุณพลขอโทษนะฮะ
เพชรกรุณนักแสดงหนุ่มก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
โพสต์ลงไอจีด้วยส่วนตัวยังไม่เคยได้ยินเสียงระคังจากวัดเลย
แล้วก็เพื่อนบ้านหลายคนที่นี่ก็น่ารักมาก
เวลามีบุญในคอนโดก็จะไปนิมนต์วันพระตลอด
ในกลุ่มไลน์นิติปั่นป่วนมาก
ไม่มีใครนิ่งนอนใจทุกคนงงว่าใครเป็นคนไปแจ้งเขต
ส่วนต้นเหตุหายจ่อยแล้วค่ะ
ทำตัวเงียบกริบปล่อยให้เพื่อนบ้านโดนด่าเละ
ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งห้อง
อีกคนนึงนะฮะคือพีเค
อยู่ด้วย คุณพีเคเขาก็ไปซื้อมา

เห็นด้วย ก็มีการมา ยืนยันเพราะ เป็นลูกบ้านอยู่แล้ว ก็แน่นอนอยู่แล้วดิ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าอยู่กันแบบสบายถ้อยทีถ้อยอาศัยเนอะ

ตามนั้นเขาบอกคอนโดติดดาว
ล่าสุดนะฮะแฟนเพจของเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันได้โพสต์
ภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊คอะไรที่อ้างว่า
มีข่าวจากผู้อาศัยในคอนโดดังกล่าระบุว่า

กำลังโดนสังคมประนาม

ขอโทษวัดนี่มีตลอดวัดนี่มีเยอะมากเลย
ในประเทศเราอะ ไม่ได้จะเล่า สวรรค์ไม่ใช่เหรอแบบฟัง
ตอนนี้เขาบอกลูกบ้านทุกคนเนี่ยรวมตัวกันด่าคนที่ ร้องเรียนในห้องไลน์
แล้วก็เห็นว่าบางคนไปร้องเรียนคืนปล่อยเช่าห้องให้ฝรั่ง
ฝรั่งเดือดร้อนนอนไม่ได้คนปล่อยเช่า

อย่างนี้มึงฝรั่งมึงเอาฝรั่งมึงกลับประเทศไปเลย

บอกว่าตอนนี้คนปล่อยเช่าก็เลยแบบว่าร้องเรียนปล่อยกลัว
อีกหน่อยมันจะปล่อยเช่าให้ฝรั่งไม่ได้จะปล่อยเช่าให้คนต่างชาติไม่ได้

โมโหเลยนะเนี่ยใหญ่เลย

เธอรู้ไหมการตีละครั้งเนี่ยแม้แต่เปรตเนี่ย
ยังแบบดีใจเลยว่ามีคนมาบอกบุญ
เปรตเนี่ยมันจะมารับเลยนะการตีละครั้งเนี่ยจำเอาไว้

หมาหอนกันสุดฤทธิสุดเดชเลย
รู้ไหมว่ามันได้ประโยชน์อะไร
เพียงแต่เฉพาะว่าตีแล้วก็
แบบว่ามาบอกว่าจะต้องเป็นเวลาทำวัด
อย่างนี้เนี่ยนะถ้าสมมุติว่าพวกแกไปอยู่ใกล้สุเหล่า
ปวดหัวเหรอเพราะละหมาดกันทั้งวัน
เอาจริงล่าสุดนะฮะพลเอกอัศวินพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย

เขายืนยันมาแล้ว วันนี้คอนโดเพิ่งมาสร้างกันนะฮะวัด

เขายืนยันว่าวัดไซและวัดอื่นไม่ต้องหยุดตีระคังนะฮะ

เป็นวัฒนธรรมถ้าผู้ร้องอยู่ไม่ได้

ออกจากประเทศนี้ไปได้เลย ซึ่งคุณเชื่อไหมว่าเขาไปทำผลสำรวจ

ทุกอย่างเกิดขึ้นมาเนี่ยตอนเช้าเขารู้ว่าเขาจะต้องตัดจัดจัดอาหารถวายพระ
เป็นประเพณีที่เขาทำกันมาเราเป็นคนไทย ใช่

เมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะเราไม่มีแบบว่าโมงยามเนี่ยจะใช้วิธีการเคาะตีใช่ไหม
กองกองก็จะรู้ว่ากี่โมงกี่ยามตามตามตีนับไปในในไอ้ไอ้ไอ้เหล็กที่ตีมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย
วัดเนี่ยก็ให้การบอกเวลาได้ด้วยเหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันมากเลยคืออะไรรู้ไหม
เวลาช้างเนี่ยนะมากินอะไรในไร่ในนาของแก

แกลืมไปเหรอว่าแกไปบุกลุกที่อยู่ของเขา
นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนี่เปรียบเทียบให้เหมือนกันเลยว่า
เธอก็ไปบุกลุกในที่ที่เขาอยู่มาก่อนไม่ใช่เหรอ

ขณะเดียวกันต่างจังหวัดเมื่อฟังข่าวนี้ทำไมต้องไปถามต่างจังหวัด

กับเสียงเขาอยากได้ยิน อยากได้ยิน แน่นอน
ไม่แล้วอย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าห้องที่เกิดเหตุอะ
เป็นห้องที่อาจจะอยู่ติดระคังเยอะที่สุด

ไม่ใช่หรอกมันมีคลองกั้นอยู่แล้ว
คอนโดเนี่ยมันมีคลองกั้นอยู่แล้วถ้าสมมุติจะพูดจริง
มันอยู่ที่ว่าเราจะจับจุดอะไรมากกว่า

พี่อย่างนี้วัดลาดพร้าวอะ

สงบนะ สงบ คือ สงบนิ่งโอเคถ้าเป็นปัญหาเหรออะหลีกเลี่ยงปัญหาเดี๋ยว จะไปทำให้แบบว่า ดีขึ้นไปกว่าเดิมเห็นไหม จ้ะ อืม อืมอืม
แล้วทำไมมนุษย์คนมันอยู่จริงมันโคตรโกรธเลยนะ
เพราะว่าในที่สุดแล้วอย่างนี้เราก็พูดตรงเขาบอกว่าเวลาตอนแรกเขาร้องเรียนมา
เหมือนบอกว่าตอนมีงานบวชคนเราก็ต้องบวช

ไม่แต่ตอนซื้อรู้อยู่แล้วว่าอยู่ข้างวัดไง
ยังไงก็ต้องมีตัวแปรเหล่านี้มันต้องรับให้ได้
แล้วก็จริงไม่ใช่เรื่องต้องรับให้ได้ป่ะ

มันไม่ใช่เรื่องต้องรับให้ได้มันเป็นเรื่องที่แบบเราว่าดู
แล้วมันต้องอยู่ให้ได้

วัดเนี่ยอยู่มีเยอะอยู่ตลอดเวลาเยอะมาก

วัดเนี่ยมีแบบเป็นแบบถี่เลยนะ
วัดทั้งนั้น เมืองไทยอะค่ะบอกวัดเยอะไปพม่าสิพม่า
ยิ่งหนักไปกว่านี้ พม่าทำบุญยิ่งกว่า
ไม่แต่ว่าเขาอาจจะไม่มีตีละครั้งเหมือนอย่างเรา
เป็นข่าวได้ระดับประเทศขนาดนี้
เรายังไม่ได้พูดว่าทั้งประเทศเขาไม่เห็นด้วย
แต่วันนี้ ทั้งประเทศออกมาประนามคนคนเดียว

ว่าแค่พระตีละครั้งยังเป็นข่าวได้แล้วทั้งประเทศขนาดนี้

ที่เห็นกันแล้วว่ามีรถตู้ใช่ไหมคะ
ขับขึ้นทางด่วนแล้วก็มีเหตุกับมอเตอร์ไซค
แล้วก็ชนลากกันขึ้นทางด่วนไป
ก็ดูในแว็บแรกก็จะต้องว่าว่ารถตู้ผิดอย่างนี้ทำไม่ถูก

ดู เนี่ยมันก็ดูแบบโหดเหมือนกันเนอะ
นี่นะคะเขาก็เลยดูว่ารถตู้เนี่ยไม่ถูกต้องนะจริงแล้ว

เอาแต่จริงๆแล้วนะคะพอมาอ่านข่าวแล้วเนี่ย
ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่เพราะว่าโอ้เนี่ยดูสิดูแล้วก็เนาะ ทำไมอะ

มอไซค์กับรถตู้ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์กับรถตู้มีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นก่อเหตุแก่กันนะคะบันดาลโทษะกันไปกันมาทั้งคู่
ไม่ยอมทิศถิสูง แล้วมอไซค์มันขึ้นไปทางด่วนเลยเหรอ มันขึ้นไปได้
มอเตอร์ไซค์ขึ้น ไปเออเออเออ อันนี้ก็ผิดแล้วนะ มันโกรธ เนี่ย ไม่ลากไปนู่นไงเห็นไหม ไม่มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนได้ด้วยเหรอ อ๋อลากขึ้นไป ลากมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทางด่วน อ๋อลากขึ้นไป ลากไปแล้ว

ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือคุณกุศลเนี่ยนะคะบอกว่าอุ๊ยอายุ ยี่สิบสอง ปีเองนะคะเป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาล ปิยเวชนะคะก็ได้รับอุบัติเหตุจากเหตุการณ์
นี้ วันนี้ก็เดินทางมาให้ปากคำเช่นกัน แล้วก็บอกว่าเออต่าง

คนก็ต่างแจ้งข้อหากัน
ต่างเอ่อแต่ข้อหาหนึ่งที่พยายามแจ้งกันก็คือข้อหาพยายามฆ่า ซึ่งตำ
รวจก็บอกว่าพันตำรวจโทสมิทนันทนฤมิตนะคะเป็นรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ยก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยต้องแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ
ส่วนแรกก็คือทางสนมักกะสันที่รับเรื่องไว้ก็คือว่าการที่รถตู้ขับรถชนนะคะขับรถชนจากรถจักรยานยนต์
ในส่วนนี้เนี่ยมีการแจ้งความกันเรียบร้อยแล้วทำให้เสียทรัพย์ อันนี้ข้อหานะคะ คือทำให้เสียทรัพย์ หลังจากนี้ก็จะดำ
เนินการส่งฟ้องศาลไป แล้วก็พูดคุยตกลงค่าเสียหายกันนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายที่สองเนี่ยเป็นการชกต่อยทำร้ายร่างกายกันในพื้นที่เกิดเหตุของสนดินแดงนะคะ หลังจากนี้เนี่ย
นินการส่งเรื่องไปที่สนดินแดง
พื่อดำเนินตามกฎหมายส่วนประเด็น
ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยนะคะก็คือไม่เข้าข่ายเพราะว่าเกิดเหตุเนี่ยผู้บาดเจ็บไม่ได้อยู่บน
ม้า ทะเลาะ กัน แต่ก็ ก็ รุนแรง ทุกวันนี้รุนแรงกันเยอะพอสมควรทุกวันนี้เนาะ ฮะ เออ ไม่ยอมกันนะเออ ใช่ ทิฐิสูงกันหมด ทุก คน อารมณ์ เออ เออก็คือ เกิดอะไรต้องรีบหยุดนะต้องรีบหยุดปัญหาค่ะ ใช่ ใช่ ให้ คนหนึ่งคนใดคนหนึ่งนะถอยหลังมาเลยทันทีหยุดแล้วก็เออแล้วยอมถอยหลังไปไม่ต้องไปแบบว่า จริงฉันก็เคยเจอนะแบบเนี้ยอืม อ้าว แน่นอนหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดหยุด ตั้งหลักก่อนนะ ทุก วันนี้เห็นไหม
ล่ะคนเรามีปืนหมดอย่าลืมอย่างเดียว
ตลอดเลย เออใช่คิดอย่างนี้ดีนะถ้าเกิดนางลากมายิงทำยังไงคนมีปืนหมด เด็กขับแว้นเมื่อก่อนเด็กแว้นมันยังมีปืนเลยเดี๋ยวนี้นี่ฉันไปทองหล่อฉันขำมากรถรถรถแบบรถแพงๆคันหนึ่ง นางลงมาจากรถอะพี่ม้า แล้วนางฉันทำ เออ แล้ว
การแสดงได้ไหมนางลงมาแล้วนางเดินไปที่
หมดทุกหลัง ก็นี่ไงก็ไปซื้อแถวนั้นไงเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืนปลอมปืนจริงก็ไม่รู้ ปืนปลอมปืนจริงบางทีเอาไว้ขู่ด้วย

ทุกวันมีปืนลงปืนลมปืนอะไรอย่างนี้เหมือนกันเยอะเหมือนกัน
เอาละช่วงหน้าสาวบริสุทธิ์

เขาบอกว่าสาวบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะตัดสินใจเปิดซิง
หาเงินเที่ยวรอบโลก สี่สิบห้า ล้านแล้วว่ะ

ได้ไหม หาได้สี่สิบห้าล้านเหรอ?
มึงจะบ้าเหรอไอ้คนซื้อเนี่ยบ้า
แล้วได้เปิดไหม

คือจะเห็นสัญญาทุกวันนี้เราก็จะเห็นเรื่องอะไรแปลกเยอะ
มีการโพสต์เรื่องราวสัญญาเช่าห้องของที่พักแห่งหนึ่ง
ซึ่งกลับมีข้อความเอาไว้ว่าห้ามซื้อของจากร้านตรงข้าม
สมมุติคุณจะมาเช่าห้องนี้ห้ามซื้อของจากร้านต่าง

ถ้าพบเห็นจะไม่คืนเงินมัดจำ
คือเวลาคุณเช่าห้องเนี่ยมันจะต้องมีเงินมัดจำถูกต้องไหม แต่ถ้าสมมติคุณเดินไปซื้อ อะฮะ ใช่
จากนี่คุณดูห้ามซื้อของ ห้ามซื้อสินค้าทองคำมินิมาตร
ร้านตรงข้ามตึกเด็ดขาดถ้าเห็นจะไม่คืนเงินประกันห้อง
ก่อนออกแจ้งล่วงหน้าสิบห้าวันปิดประตูห้องเบาด้วยค่ะ

เฮ้ยเราไปไปเช่าตึกเขาแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณเป็นพนักคนที่จะต้องเช่าตึก

ถ้าสมมุติคุณทำผิดกฎไม่คืนเงินมัดจำ
ปกติมวยมัดจำบางทีสามเดือนทุกวันบางเท่าไหร่เดือนนึง
ล่วงหน้าเดือนหนึ่งบางที่สามเดือน

เอ้ยแปลกเนอะ ก็อย่าไปเช่าสิ

ที่อยู่ในกรุงเทพบางทีพูดได้อย่าไปเช่าแต่มันหายาก จริงๆนะ มันหายาก

อยากทราบว่าทางตึกเนี่ยจะละเมิดสิทธิเราไปเปล่าหรือเปล่าคะ
บังคับห้ามซื้อสินค้าร้านอื่น
แล้วถ้าเจอจะยึดเงินมัดจำแบบนี้ก็ได้หรอคะ
ว่าแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไหม
แล้วออกจะไม่คืนเงินค่ามัดจำ

คืนค่ามัดจำแบบนี้มันคดีแพ่งใช่ไหมคะ
ทำตามกฎแต่จะมายึดค่ามัดจำ

แต่มันไม่ผลทำตามกฎหมายเนอะ
ทางด้านผู้อ่านเรื่องราวดังกล่าก็งงอะงงว่ามันมีอย่างนี้ในประเทศไทยด้วยหรือไง
เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวกับสัญญาผู้เช่า
และไอ้คนที่ไปเซ็นสัญญาว่าคุณปัญญาอ่อนหรือเปล่า

หรือคุณได้อ่านก่อนหรือเปล่า
คงไม่ได้อ่านแล้วมั้ง
บางทีบางคนเจอห้องที่ถูกใจปุ๊บมันดีใจแล้ว
เรามีเงินเพราะว่ากว่าจะได้หาเงินมาจับก็ต้องรีบไปเอาแล้ว ถูก เราลืมอ่านหรือเปล่า อาจจะเดินไปทำงานง่ายอะไรอย่าง เงี้ยนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คนก็เลยมีคำถามว่าถ้าสัญญาปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์คือไม่คืนค่าเช่าเขาจริงไหม
ผลไหมเนาะใครรู้กฎหมายบ้าง เดี๋ยวต้องถามวันนี้เราก็ต้องถามผู้รู้เหมือนกันว่า
ถ้าสัญญาปัญญาอ่อนเช่นหนึ่งสมมุติ
คุณห้ามเดินไปซื้อของที่มินิมาตรตรงนี้
แฟมิลี่มาร์ทตรงนี้ถ้าคุณซื้อปุ๊บ
คุณไม่คืนสัญญาค่าเช่าห้อง

ไอ้สิบห้าวันก่อนออกเรายังพอเข้าใจ

ที่หนึ่งเดือนก่อนออกอันนี้สิบห้าวันก่อนออกถือว่า

หรือเราผ้าอนามัยหมดเราต้องเดินไปซื้อผ้าอนามัยตรงนั้น

มันก็ไม่ใช่เรื่องไหม เพราะฉะนั้น แสดงว่า

แม้ว่าทำแบบนี้ก็ไม่น่าจะได้

เขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าเองนะคุณผู้ชมค่ะ
เปิดประมูลค่ะเขาเรียกประมูลซิงนะ
ก็เกิดจากว่าเขาเนี่ยเกิดความคิดว่าอยากจะหาเงินช่วยทางบ้าน
แล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปเอ่อ
เรียกว่าจ่ายค่าเล่าเรียนของตัวเองให้จบได้ทั้งสี่ปี
แล้วก็อยากจะได้เอาเงินที่เหลือไปเที่ยวรอบโลกด้วย
น้องคนนี้อยู่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ
อายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ

ใช่ค่ะแล้วปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมาก

มันก็สมควร
แล้วไม่ได้แค่บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อุ้ย
ถ่ายรูปขนาดนี้หล่อนซิงซิงจริง
นี่ไงพี่เขาบอกว่าบางคนสงสัยว่าซิงจริงไหม

ปรากฏว่าเขาบอกมีใบรับรองแพทย์ยืนยันด้วย นะคะ อ๋อให้ แม่แพทย์
ออกใบรับรองแพทย์ยืนยันมีหลักฐานทุกอย่างเลยค่ะ
ว่านางเนี่ยยังซิงอยู่จริง

แล้วก็ทุกคนเนี่ยที่ได้รับข่าวนี้แล้วร่วมประมูลเนี่ย
ก็พร้อมที่จะทุ่มเทเงินในสำหรับคืนแรกของเธอ
ตอนนี้เอมมี่เผยว่านะคะได้นัดเดทกับผู้ชายสามคนแล้วนะคะ

แล้วคนที่มาร่วมประมูลในหนึ่งในสามนี้นะคะ
เขาบอกว่าโอ้นี่ทำงานดีหมดเลยนะคะ
มีนายธนาคารใหญ่ นักธุรกิจเยอรมัน

ขณะนี้คาดหวังว่าเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะได้ประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาท

อาจจะได้ไปประมาณ สี่สิบสี่จุดแปด ล้าน โอ้
ถ้ายังเปิดประมูลอยู่อย่างนี้นะคะ
อาจจะพุ่งไปที่ เจ็ดสิบสี่จุดแปด

ว่าจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ
น้องเขาก็ยังไข้ควรนะคะว่าเขาทำแบบนี้เนี่ย
ถูกต้องหรือเปล่าที่เอาพรหมจันทร์ของตัวเองมาประมูล
แต่เมื่อน้องคิดกลับไปกลับมาแล้ว

เพราะว่าจะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวอย่างที่บอก
แล้วก็จะรับผิดชอบค่าเทอมของตัวเองเอง
แล้วก็ยังจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบบนี้คือให้เหตุผลตัวเองแหละ

ฉันฉันคิดว่าสามารถที่จะทำในสิ่งที่ฉันต้องการได้

ประมูลเป็นเป็นนี่ค่ะเป็นอาหารให้รากมะม่วง

ฉันว่านะเธอเนี่ยนะทำอะไรก็มาเยอะแยะแล้วนะ

ทำไมเดี๋ยวนี้ปากจือมากไปทำปากเบกเหรอ เปล่าฮะ ปาก
ปากจือมาก ช่วงนี้ธรรมชาติหมดทุกอย่าง ไปเมื่อไหร่อีกล่ะเกาหลีอะ
ทิตย์หน้าเหรอไปอีกแล้ว ไปอาทิตย์หน้าข่าวนี้
ไม่เอาแล้วใช่ไหม เอาสิเอาสิ
ขนาดนี้ แต่ฝรั่งน่ะฝรั่งน่ะเขาไม่เหมือนเรา ก็โอเคเจ็ดสิบกว่าล้านไร่

เหมือนเรา ค่านิยมเขาไม่เหมือนเรา อย่าไปอะไรเลย เออปล่อย ปล่อยให้มันสนุกไป โอเคเบรกกันสักครู่โป๊ปสารภาพจากใจ
มีคนแอบชอบแต่มองอยู่ห่างว่ะ นั่น อ๋อ

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะคุณผัดไทยคุณโป๊ป
พี่โป๊ปเลยดีกว่านะคะเขาบอกว่ามีคนเนี่ย
เมาส์ว่าคุณโป๊ปส่งข้อความไปหาผู้หญิงคนหนึ่งทางอินสตาแกรมนะคะ

รู้จริง อย่ายุ่งขนตาน้อง

เดี๋ยวนี้ดาราผู้ชายก็ติดขนตากันเนอะ จริงเหรอ?

ไปทำขนตาเขาไปแซมขน ดาราผู้ชายอย่างนี้ทุกคนไปทำแซมขนตาหมดเลยนะ แซมขนตา

งงใช่เมื่อวานถ่ายซิตคอมมีน้องวัยรุ่นทำ
เด้งดีดออกมา เดี๋ยวนี้ดาราชายใส่ขนตา นานกว่าผู้หญิงอีก

ดาราชายคนนี้ยังใส่เลย

เอามามาเขาก็บอกว่ามีคนไปเห็นนะคะว่าเอ่อ
ไม่น่าทักขนตาเลยต้องเริ่มโฟกัสใหม่หมดเลย
น้องโป๊ปบอกว่าอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าข่าวนี้ได้ยังไง
มีคนไดเรคมาบอกน้องแล้วนะคะว่า

น้องบอกว่าเป็นเพื่อนของนักแสดงวัยรุ่นคนหนึ่ง

เมื่อก่อนมีไดเรคไปหาบางคนบ้าง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาที่จะไดเรคไปหาใครเลยนะคะ

เขาบอกว่าแล้วทราบไหมคะว่าเพจนั้นเนี่ย

ว่ามาลงข่าวจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนี้
โป๊ปบอกว่าผมก็ไม่รู้เรื่องนี้จริงครับ

แล้วเขาว่าไง โป๊ปบอกว่าเออคืออย่างนี้
ครับ ก็มีคนที่ผมชอบนะครับ

คือขอมองอยู่ห่างดีกว่า

วันนี้ก็ ยังโสดทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเป็นแม่สื่อให้นะคะ ยังโสดอะ
ล่าสุดมีคนแอบเห็นว่ายอดยอดในอินสตา

แต่ถ้าลดลงเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยมัน
ว่าลดหรือเพิ่มเนอะ
เออตายแล้วของฉันมีคนตามวันละสองสามคนเองอะ

ให้คุณผู้ชมตามเพิ่มได้ผัดไทย

ก็ไม่มีอะไรค่ะน้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครที่เป็นพิเศษ
ก็มีแค่มองอยู่ห่างก็ไม่ต้องตกใจนะคะ

จะมีคนมาแย่งน้องโป๊ปไปเนี่ย

ที่แบบว่าใส่เข้าไปโป๊ปทำก็ไม่เห็นจะผิดเลย

ถ้ามันเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็เฉย คุณ

เขาเขาเรียกว่ามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของส่วนรวม

ยอดความนิยมมันจะตกลงเหมือนกัน
ซึ่งดาราสมัยก่อนเนี่ยนะคะไม่ได้เลยนะไม่ได้

ไม่ได้เลยนะต้องบอกตัวเองโสดอยู่ตลอดเวลา

เขาไปเดินแฟชั่นวีคที่มิลาน
หลังจากนั้นก็เกิดแบบว่าปัสสาวะอักเสบ
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะเข้าโรงพยาบาลนะกลับมา
ในเมืองไทยกลับมาเข้าโรงพยาบาลทันทีเลยนะ

พอหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ทันไรเนี่ย
ก็ต้องถอดน้ำเกลือนะพอถอดน้ำเกลือออกมาเสร็จแล้วก็ต้องรีบวิ่งนะ
แฟชั่นโชว์ต่อที่ปารีส

ใช่แต่ว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันกระชั้นชิดกันมากเลยทีเดียวแล้วก็ไปถามบอกว่า
ตกลงเป็นยังไงบ้างนางก็บอกว่า

ดื่มน้ำน้อยแล้วก็อั้นปัสสาวะมากตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วก็
คือดื่มน้ำมากขึ้นแล้วก็เวลาปวดปัสสาวะนี่อย่าอั้นเธอเคยเป็นไหม เคยเป็นแต่ว่าหมอบอกว่ามันจะถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆมันจะมีผลถึงไตเลยค่ะ เพราะว่ากระเพาะ ปัสสาวะกับไตมันมี ท่อ ที่ ลิงก์ถึงกัน อ้าวอ้าว ตับ ไต แล้วใช่ มัน อ่า ถูกต้อง ใช่ ใช่ แต่เรื่องไม่ใช่แบบนั้น เรื่องคือ ชายหนุ่มของเขา นะฮะ เต๋อ นะฮะ ก็มีวันเกิด ทำไมอะ เออ อืมเต๋อฉันทวิทย์
ชายหนุ่มของเขาฉันยังไม่ได้พูดเลยว่าเขาเป็นอะไร
ชายหนุ่มของเขาเฉย

เพียงแต่ว่าพอรู้ว่าวันเกิดแล้ววันนั้นเนี่ยใหม่เองเนี่ยนะคะ

แล้วบอกว่าโอ๊ยวันเกิดอย่างนี้มีอะไรพิเศษไหม

แบบว่าก็มีอะไรเล็กน้อยบางอย่างนิดหน่อยค่ะ

ผ่านมาหลายกี่ทศวรรษแล้วคุณจะไปเขินทำไม
ไม่ไม่ได้เผลอปากินสันกินมือ

เอ้าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคนยังติดตามข่าวฟ่านปิงปิงกันอยู่

สรุปนางออกมาทำจดหมายขอโทษประชาชนแล้วฮะ

เอาละฮะแน่นอนว่าฟ่านปิงปิงกลายเป็นข่าวระดับโลกไปแล้ว
ถึงขนาดที่รอยเตอร์ระบุสื่อหัวจีนยักษ์อย่างซินหัว

เจ้าหน้าที่สำนักงานสรรพากรของจีนเนี่ยได้มีการตรวจ
พบว่าฟ่านปิงปิงเนี่ยมีการแบ่งทำสัญญาสองฉบับคือเอาง่ายแหละ
ฉบับจริงกับฉบับแบบว่าบางทีขายอ่านะครับ

จากค้างเจ็ดจุดสามล้านหยวนหรือราวสามสิบสี่ล้านบาท

นอกจากนี้รายงานยังมีระบุอีกว่าฟ่านปิง
บริษัทต่างๆที่เธอเป็นตัวแทนหลบเลี่ยงภาษีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสี่สิบแปดล้านหยวนรายได้เขาจะขนาดไหนคุณคิดดูเองแล้ว กันว่า ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะ สวยจัง
ด้วยเหตุนี้ทางสำนักงานสรรพากรท้องถิ่น

จึงได้มีคำสั่งให้ฟ่านปิงปิงจ่ายเงินค่าปรับ
สำหรับการหลบเลี่ยงภาษีอย่างที่เราบอกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
มากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านหยวน
ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท

รวมไปถึงภาษีที่คงค้างชำระอีกจำนวนกว่า สองร้อยแปดสิบแปด ล้านหยวน
หรืออีก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

คืออัลฟ่ามีปีจะต้องจ่ายเนี่ย สี่พัน กว่าล้าน
ในเวลาต่อมาฟ่านปิงปิงได้มีการเคลื่อนไหวครั้งแรก

ผ่านเวยป๋อนะฮะของเธอเนี่ย
โพสต์ภาพจดหมายแสดงการขอโทษอย่างเป็นทางการกับต่อรัฐบาลจีน
พร้อมที่จะน้อมรับการตัดสินโทษทุกประการ
โดยถ้อยคำหนึ่งระบุว่า
ฉันรู้สึกละอายต่อการกระทำของฉัน
และขอโทษทุกคนณที่นี้

แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยล้วนเกิดขึ้น
ได้เพราะการสนับสนุนจากประเทศชาติและประชาชน
หากไม่มีนโยบายที่ดีของพักคอมมิวนิสต์และประเทศ

ก็คงไม่มีฟ่านปิงปิงในวันนี้
หมายถึงว่านางยังติดคุกไหมหรือยัง

ก็แบบเขาก็ลื้อเอกสารสามเดือนเต็ม

หลังจากนั้นปุ๊บก็ไม่มีใครเห็นนางอีกเลย
แล้วก็คือเขาไม่ได้โดนกักในคุก

แล้วอย่างนี้นางต้องเอาเงินคืนไหม ต้องคืนสี่พันกว่าล้าน
แต่ไอ้สี่พันกว่าล้านอาจจะไม่ใช่จ่ายครั้งเดียว

แต่การออกมาขอโทษก็เป็นด่านแรกของการแก้ปัญหาที่ถูก
ขอโทษก่อน หมดเวลาแล้วฮะพรุ่งนี้

วันนี้เราไปกันก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ